ได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาที่นี่กันแล้วค่ะ

โอ้โหวันนี้มาพร้อมเลยนะกับเรื่องราวดีที่อยากจะบอกว่าวันนี้
หมอไก่จะมาดูดวงว่าราศีไหนเนี่ยจะมีดวงแบบมีคนอุปถัมภ์เขาเรียกว่าอะไรนะ
ดวงป่าดันเหรอคะ ป่าดัน ป่าดัน

ดวงดาวเลย ราศีแรกนะคะที่ดวงดีมาก สุดยอดงั้นเริ่มเลยจ้า
จะมีป๋าดันนะคะก็คือชาวราศีเมถุนนั่นเองค่ะ อยู่ใกล้ๆตัวเรานี่เอง
ถุนราศีของผม จะมีป่าดันยังไงคะ
ค่ะคือดวงชะตาของชาวราศีเมทุนนะคะเรียกได้ว่าดีขึ้นนะคะหลังจากที่พระราหูเนี่ยย้ายออกจากดวงชะตา

นะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาที่พระราหูอยู่ในดวงชะตาโอ้โหมีความอึดอัดมาก

เหมือนโดนผีอำหายใจก็ไม่เข้าหายใจออกก็ไม่ได้
นะคะก็คือเหมือนกับว่าชีวิตมันจะไปข้างหน้าก็ไม่ได้มันจะก้าวไปข้างหน้าก็ไม่ได้ไม่ก้าวหลังด้วยมันเหมือนกับหยุดอยู่นิ่ง

อ่าใช่เลยค่ะเอาไมค์ไหมคะ นะคะ
เฉพาะในเรื่องของการงานค่ะชาวราศีเมถุนเนี่ยจะเห็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะชัดเจนมาก นะคะครับ
การงานของชาวราศีเมทุนโดยรวมเนี่ยมีโอกาสที่จะก้าวหน้าอย่างยิ่งเลย นะการงานมีความราบรื่นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากนะคะ เออ
อย่างในเรื่องของผู้ใหญ่เรื่องของเจ้านายนะคะช่วงที่ผ่านมารู้สึกว่ามีก็เหมือนไม่มี นะก็คือเหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยได้ช่วยเหลือเราไม่ค่อยได้อุปถัมภ์เราเท่าไหร่

ไม่ไม่เลยนะเดี๋ยวขอขอขอพูดแค่แก้ข่าวนิดนึง เจ้านายเนี่ยอยู่ในใจผมตลอดเลยนะ หายใจเข้าหายใจออกเป็นเจ้านาย อืม

แต่ว่าตอนนี้ก็คือจะดีขึ้น
จะดีขึ้นเหมือนกับ ว่าเขาเรียกว่าผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาเนี่ยเขาจะเริ่มมองเห็น ในในความดีของคุณ ในความดีของชาวราศีเมถุนแล้ว นะเริ่มเหมือนกับว่ามองเห็นว่าชาวราศีเมถุนก็เป็นคนที่มีความตั้งใจ จริงเหมือน กัน นะ ค่ะ เออ นี่ เออ อ๋ อ ก็ จริง
ในช่วงนี้ก็คืออยากจะทำอะไรต้องรีบทำเพราะผู้ใหญ่เนี่ยเขามองอยู่
มีคนสนับสนุนอยากจะทำอะไรก็จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู
ประมาณนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีของราศีเมทุนเลยนะคะแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งราศีเหมือนกันที่ดวงดีมีป๋าดัน

สำหรับชาวราศีกันนะคะโอ้โหช่วงที่ผ่านมาก็เจอศึกหนักพอสมควรนะคะ ชีวิตก็หน่วงหน่วงมากพอสมควรเลยเล่นทำเอาชาวราศีกันเนี่ยจิตตกไปพักหนึ่ง นะคะ โอ้ ครับ
แต่ว่าในตอนนี้ดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก
มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น
ถ้าสมมติว่าเราจะถามในเรื่องของพวกผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาเจ้านายเนี่ยก็ช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
อาจจะเหมือนกับว่าเราคิดอย่างหนึ่งเจ้านายคิดอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบความคิดมันไม่ลงไม่ลงรอยกัน
มันอาจจะตีกันบ้างนะแต่ว่าตอนนี้ถือว่าโอเค ดีขึ้นมากๆเลยในเรื่องของเจ้านายผู้บังคับบัญชา
แต่ถ้าสมมติว่าในช่วงนี้เนี่ยชาวราศีกันนะคะจะไปเสนองานจะไปทำอะไรสำคัญสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของงานแล้วต้องไปขอความช่วยเหลือกับเจ้านายผู้บังคับบัญชาให้รีบ

รีบเลยเพราะว่าดวงเนี่ยดวงป่าดันเนี่ยจะมีอยู่แค่ช่วงกลางเดือนหน้าเท่านั้นตอนนี้ถึงกลางเดือนหน้า
แต่ต้องอาศัยจังหวะคือเข้าไปต้องดูทิศดูทาง

ไม่ใช่ทะเลทะลาเข้าไปเลย
ก็ต้องดูนิดนึงตอนช่วงที่ผู้ใหญ่อาจจะอารมณ์ดีแต่ว่าช่วงนี้ถือว่าเหมาะอย่างยิ่งเลย

แล้วช่วงนี้คือเหมาะที่จะสร้างสรรค์ผลงานด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าอยากจะทำอะไรก็คือต้องรีบเลย
ช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่เหมาะของราศีกันด้วยนะคะ
อีกหนึ่งราศีที่ช่วงนี้ดวงดีมีป่าดันนั่นก็คือ

ดวงเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่อุปถัมภ์

เนื่องจากดาวพระราชสบดีเนี่ยที่หมายถึง
ผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชามาทับดวงชะตา
ก็หมายถึงว่ามีผู้ใหญ่คอยเกื้อหนุนคอยดัน
ให้ประสบความสำเร็จได้ได้ไม่ยากเลย อ่า ครับ
ช่วงนี้ก็คือเขาเรียกว่าอยากจะทำผลงาน
อยากจะสร้างสรรค์ผลงานอะไรก็คือต้องรีบทำนะ
แต่ว่าจริงแล้วพื้นฐานดวงชะตาของชาวราศีธนู
เรียกว่าเป็นคนเก่งเก่งอยู่แล้วมีความสามารถอยู่แล้ว
แต่ว่าอย่างหนึ่งคือไม่เก่งก็คือเรื่องการเข้าหาผู้ใหญ่
อาจจะเป็นคนแบบแข็งทื้อนะทำแต่งาน
บางทีผู้ใหญ่ก็มองไม่เห็นเราก็ต้องพยายามแบบว่า
นำเสนอผลงานให้ผู้ใหญ่มองเห็นมากขึ้น
แต่ว่าดวงชะตาเนี่ยดวงดีก็มีระยะเวลาจำกัดเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นอยากจะทำอะไรก็รีบทำซะ

ไม่งั้นเนี่ยก็คือมันก็เหมือนกับว่าปล่อยโอกาสดีให้มันหลุดลอย
ช่วงนี้มันเป็นจังหวะดีแล้วเพราะฉะนั้นใครมีโอกาสดีก็รีบไขว่คว้าเอาไว้สำหรับราศีธนูนะจ๊ะ
แต่ว่าราศีอื่นเขาบอกน้อยอกน้อยใจจังเลยมีเคล็ดลับในการทำยังไงดี
ถ้าราศีฉันไม่ได้อยู่ในสามราศีนี้แล้วอยากจะให้ดวงดีมีคนอุปถัมภ์แบบนี้หมอไก่คะ
ก็จะมีวิธีการทำบุญสองอย่างด้วยกัน อย่างแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก นะคะ
สมมุติว่าเราเห็นนักเรียนที่เขาแบบเรียนดีแต่ว่าอาจจะเหมือนกับว่าขาดแคลนในเรื่องของทุนทรัพย์
เราอาจจะช่วยเหลือเขาอาจจะช่วยเหลือได้ไม่มากก็ไม่เป็นไรนะขอให้เราไม่เดือดร้อนก็พอ
ถึงว่านะคะคุณชนะดวงดีช่วงนี้
ใช่ผมเนี่ยสนับสนุนเรื่องของทุนการศึกษารวมไปถึงอาหารกลางคืนแก่เด็ก
ค่าหน่วยกงหน่วยกิจด้วยเนอะอะไรนะหน่วยกงหน่วยกิจอืม
จัดให้ได้หมดอยากเห็นการเรียนของนักศึกษาประเทศไทยได้เรียนสูง
เป็นคนดีคือทำวิธีแบบคุณชนะนี่ไหวไหมคะหมอไก่
นะคะนะทำบุญเกี่ยวกับพวกเด็กๆเหมือนกับว่าสนับสนุนในเรื่องของการศึกษาทุนเนี่ยถือว่าโอเคดีมาก ทำ
เข้าวัดก็หวังได้บุญแต่ถ้าอยากจะได้ใจคุณต้องทำยังไง
นี่แหมทำบุญก่อนทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ตกทุกข์ได้ยาก
เหนือจากเด็กแล้วจะเป็นผู้พิการด้วยได้ไหมคะ?
ก็ได้เหมือนกันผู้ที่เขาด้อยโอกาสทางสังคมก็ได้

ที่สำคัญมากก็คือการทำบุญกับพระในบ้านใช่ไหมหมอไก่
ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าเราอยากจะให้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์

ผู้ใหญ่ที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราก็คือพ่อแม่

ไม่ใช่แบบว่าพอทำงานปุ๊บแล้วก็ทิ้งดิ่งไปเลย

บางคนก็แบบหลงลืมหลงลืมพระในบ้านไปนะคะ

ก็คือถ้าสมมติว่าเราเนี่ยอยากให้ผู้ใหญ่รักนะคะ
เราก็ต้องนอบน้อมอ่อนน้อมถ่อมตน
ต้องพยายามเข้าหาผู้ใหญ่ให้มากขึ้นต้องเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะแล้วก็ไม่ไม่แข็งกร้าวจนเกินไป
จริงนี่ก็เป็นวิธีที่ทุกคนสามารถทำได้เลยนะคะง่ายเลยก็คืออ่อนน้อมถ่อมตนคือเรา
ถ้าเกิดว่าเราเด็กกว่าก็อ่อนน้อมต่อผู้อาวุโสกว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วถูกไหมเอาล่ะวันนี้ได้เคล็ดลับดีๆในการที่
จะทำให้ดวงเราเนี่ยมีคนอุปถัมภ์ไปแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้แน่นอนว่า
มีหนึ่งท่านผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่

พระนครศรีอยุธยานะคะจากวัดพนันเชิง

ชิ้นแรกก็คือจะเป็นพระพิมพ์นางพญา

ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นฮูนะคะสีเหลืองด้านหน้า
ก็คือมันก็เป็นยันยันหลวงพ่อโตนะคะ

ก็คือเป็นจีวรของหลวงพ่อโต

ได้ไปเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าจะบูชาไม่เป็น

ชิ้นบุญใหญ่แน่นอน

ที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาที่นี่นะคะ

คุณณธวัชชายสิริกุลค่ะ
เกิดวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้า
ถามมาเรื่องของการงานในอีกหนึ่งถึงสองปีนี้นะคะ
รวมถึงเรื่องของครอบครัวและเรื่องของโชคลาภด้วย

จริงแล้วเนี่ยดวงชะตาของเขาเนี่ยเรียกว่ามีดาวเสา

ดาวเสาเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของโทษทุกข์
ความแบบว่าความกังวลใจอุปสรรค

ก็คือในตอนนี้ก็คือหมายถึงว่าเขาจะมีอุปสรรคในการใช้ชีวิตค่อนข้างมาก
การงานมันอาจจะเชื่องช้าลากยาวต้องใช้เวลารอคอยนาน
ต้องรอสักประมาณแบบว่าปลายปีหน้าถึงจะดีขึ้น
ในช่วงปลายปีน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมาก

ครับ ใช่ค่ะในตอนนี้ต้องอดทนไปก่อน
ทนไปก่อนนะคะแล้วเรื่องของครอบครัวของคุณนัทวัฒน์นะคะ
ในเรื่องของครอบครัวนะคะอาจจะมีเรื่องของปัญหาความไม่เข้าใจกันบ้าง
แต่ว่าก็ไม่ได้รุนแรงถึงขนาดแบบว่าต้องแบบเลิกลากันไปนะคะ
ก็คือต้องแบบว่าพยายามปรับตัวปรับใจเข้าหากันก็จะไปได้นะคะ
งั้นก็อาจจะแก้เคล็ดด้วยการพาไปตรวจสุขภาพ

แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ
ที่อยากจะเป็นคนโชคดีอยากจะเป็น

วันไหนที่คุณผู้ชมเห็นโพสต์ของหมอไก่ขึ้นมา

แล้วเราจะคัดเลือกผู้โชคดีมาหนึ่งท่านจ้า
เอาล่ะหมอไก่ช่วยเล่าให้ฟังอีกสักตี
ดวงสามราศีนะในเรื่องของการงานเน้นเลยที่งานก็รุ่งค้าขายก็รวย